พี่คนนี้เป็นคนขับรถโดยสาร
พี่คนป้ายคนเป็นคนขับรถพ่วงข้าง
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจสพเมืองตราดต้องเข้าไประงับเหตุ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ชนกับรถโดยสารบริเวณถนนซอยรางน้ำตำบลหนองเสม็ด

จริงมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่ทีนี้ใครผิดใครถูกยังไง
ก็ต้องมาสอบถามคนขับทั้งสองฝ่ายนะฮะ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีน้ำเงิน
ก็ชนกับรถยนต์โดยสารสีฟ้า
ในสภาพรถโดยสารได้รับความเสียหาย
ซึ่งรถโดยสารมีคุณป้าสวรรควงอันนันต์

ส่วนจักรยานยนต์พ่วงข้างตระก้าหน้ารถพังเสียหาย
กระจกมองหลังหักฮะบังเลนหน้าเสียหาย
มีนายจีชุ่มอายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับขี่มา
พร้อมกับเพื่อนได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายทั้งคุณป้ารถโดยสาร
กับคุณพี่รถพ่วงข้างเถียงกันนะฮะ
ไม่สามารถตกลงกันได้ว่าใครผิดใครถูก
ฉันถูกนะฉันไม่ได้ตัดหน้าเธอ
ผมก็ไม่ได้ไปชนคุณอะไรอย่างนี้ครับ
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักฮะ
นายจีชุ่มคนขับรถพ่วงนะฮะก็มีอาการเมาสุราด้วย
ผลเดี๋ยวจะออกมาวันพรุ่งนี้

เพราะป้าเป็นฝ่ายขับรถโดยสารมาตัดหน้านะครับ
โดยจะเลี้ยวเข้าถนนในซอยอยู่ก็จะเลี้ยว
ทำให้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเขาเนี่ยที่พุ่งมาโดยตรงทางตรงเนี่ย
ชนเข้ากับประตูด้านคนขับของรถโดยสารนะฮะ เรา อ๋อเราชนเราชนเขา
ตรงกลางเลย ใช่ เปล่าเขาปนาผม ปนาผม ปะปะชนตรงนาเลย อันนี้ปนาผม เปล่าเขาปนาผมอะผมก็ต้องชน ใช่ ชน ครับ ฉันน่ะไม่ได้ชนมัน ชนเนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ อันนี้เราชนเขา เขาตัดหน้าเรา เราก็เลยชน หวังกันเถอะ เออ เรา

ผมเอาเขาเลยจัดเขาเลยจัดซอย ผมมาตรง ใช่ ใช่ เขาออกเรามาทางตรง แต่เขาออกจากซอยมา

ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ออกจากซอยฉันออกมาตรง อ๋อตรง
Lều cho sói, lều phá sói. Ờ.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีนี้กินเหล้าวะเมาเนี่ย
ผมกินเหล้าจริง ผมพูด ถึงกินเหล้า เอา กินเหล้า

พูดถึงอะผมกลับกับสายทางนี่ผมอะ
เขายอมรับนะผมกินเหล้าจริงนะ
แต่ว่านี่ผมก็ไปชนรถโดยสารจริงนะ
ชนข้างฝั่งประตูนี่แหละฮะแต่ป้าเป็นคนตัดหน้าผมนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจแล้วนะฮะ
ในการที่จะคลี่คลายปมเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ